หรืออาหารสำเร็จ

มีความกดดันภาย
องค์กรไหมหรือว่าอย่างไรครับ พูดได้
อะไรต่างๆต่างนานาก็ไม่ นิดนึงครับนิดนึง
ก็มาตั้งขบวนรอนะครับเดี๋ยวน่าจะมีการนำ

ลงมานะครับแล้วก็ขึ้นรถนะ

ก็ในชั้นสอบสวนนะครับ ผู้ต้องหาทั้งหกคนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ
ค่ะ เขาปฏิเสธแบบนี้เราหนักใจไหมคะ ไม่หนักใจครับเพราะว่าอ่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผบตรเนี่ย
ท่านได้สั่งการแล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงมาทำคดีตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
เราก็มีพยานหลักฐานที่แน่นหนาพอสมควรประกอบกับเมื่อวานนะครับ
ทางผู้เสียหายก็คือคุณสกายได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนมีครับ อ่า
ข้อเก่าหานี่เป็นถือว่าเป็นข้อเก่าหาหนักเลยนะครับมีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วก็มาตรา หนึ่งสี่เก้า
เป็นข้อหาในการเรียกรับของเจ้าพนักงานซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
คุณสกายเองเขา ชี้ ชี้ได้เลยไหมว่าใครเป็นคนรับเงิน
อันนี้อยู่ในสำนวนอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนครับวันนี้ผมจะขออนุญาตพูดแต่ในเรื่องของขั้นตอนการสืบสวน
วงจรปิดสกาย เนี่ยชี้ มากกว่าสอง คนไหมฮะ ณตอนนี้ณตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรไปถึงไหนแล้วคะข้างบน ณตอนนี้ข้างบนทำอะไรไปถึงไหนแล้วคะ อะไรนะครับ
ก็ทางผู้ต้องหาเขาขอใช้สิทธิ์นะครับเราก็ให้เขาใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมายนะครับ
อยู่ในขั้นตอนในการ สอบปากคำแต่ละปาก
แต่ในเบื้องต้นก็คือเขาให้การปฏิเสธครับ ครับ เจ็บเนี่ย หกคนไหมคะหรือว่าเจ็ดคน
หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งแรกแจ้งทั้งหมดนะครับแจ้งทั้งหมดก็ถือว่าเป็นรายชื่อในด่าน
แต่วันนี้ในการแจ้งข้อหาหนัก หนึ่งสี่เก้า เราก็ต้องว่าไปตามพยานหลักฐาน
แต่ถ้าพยานหลักฐานมันไม่จบแค่นี้
ถ้าถึงใคร คนนั้นก็ต้องถูกดำเนินคดีต่อครับ
จะนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญาทุจริต
ประพฤติมิชอบกลางที่ตลิ่งชันครับ ภายในวันนี้เลยไหมครับท่าน

อันนี้เลยครับ แปลว่าจากข้อมูลการสืบสวนสอบสวนเนี่ยครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าทั้งหกคนมีการให้การพาดพิงไปถึงตัวตำรวจคนที่เจ็ดที่ไม่ได้อยู่
ก็อาจจะถูกเรียกตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาในภายหลังได้ใช่ไหมครับ

ถ้าพาดพิงไปถึงใครนะครับถ้าพิงไปถึงใคร
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือเป็นผู้ผู้บังคับบัญชา
ตกลงแล้วคุณสกายเมื่อวานเนี่ยครับชี้มากกว่าหนึ่งคนไหมครับ อยู่
รายละเอียดอยู่ในสำนวนแต่บอกว่าเขาชี้ได้เพียงบางคน
แต่ว่าวันนี้เราดำเนินคดีมากกว่าที่ผู้เสียหายชี้ยืนยัน